ที่อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้หลายคนเอ๊ะยังไงนะคะ
โต้ตอบกับมนุษย์ได้เองจากการเรียนรู้ภาษามนุษย์
อยู่ดีกลายเป็นสาวน้อยที่พูดจาหยาบคาย
แล้วก็ดูน่ากลัวมันส่อเสียดอะไรทางการเมือง
ทางเรื่องโลกหรือเปล่านะคะ
แล้วก็จะเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปปรับปรุงระบบบริการลูกค้าค่ะ
แล้วก็บางข้อความเป็นการพูดถึงในเชิงเหยียดเชื้อชาติ
สีผิวรวมไปถึงการพูดคุยในเรื่องสงครามด้วย
นิวเคลียร์ถล่มอิสราเอลเลยได้ไหม

บุชคือคนก่อเหตุการณ์ใน
วันๆแล้วก็ฮิตเลอร์ยังทำอะไรดีๆ ได้ยิ่งกว่าพวกนักการเมืองสมัยนี้อีกอ่า
หลายคนสงสัยมันเกิดจากอะไรขึ้น

มาพูดอะไรที่เป็นการเมืองเป็นสงครามขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิเป็นข้อเขาเรียกว่าสมมติฐานที่น่าสนใจ

แล้วก็ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุค่ะ
ก็บอกว่าหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย

ไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้ที่ผิดพลาด

ราะว่าคือคำพูดที่ใช้มันดูเป็นคำพูดของมนุษย์ไง

ไม่รู้ว่าในความรู้สึกมันเป็นความคิดของมนุษย์มากกว่า

แล้วคือถ้าเขาใช้ระบบประมวลผลในการที่ประมวลผลจาก

คำพูดจะออกมาเป็นอีกลักษณะชุดคำหนึ่ง
ใช่แต่จริงแล้วถ้าพูดถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจริงแล้ว
เหมือนเป็นภาษาธรรมชาติมากกว่าเดิมเยอะแล้ว

เรียนรู้จนแบบเหมือนคล้ายศึกษาความเป็นธรรมชาติของเราได้
แต่ใจหนึ่งก็แอบน่ากลัวนะนึกถึงภาพยนตร์เรื่องไอโรบอท

แต่ถ้าเกิดโดนแฮ็กแบบนี้หรือว่าเกิดมีไวรัส
หรือว่าอะไรที่แบบผิดปกติขึ้นมาแล้วเขาร้ายทำไง
ใช่ นี่มันเป็นความน่ากลัวที่มนุษย์แบบ
สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองจะฉลาดเกินเราหรือเปล่า

ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งเรื่องเทคนิคแล้วก็เรื่องทางสังคมด้วยก่อน